มาดูเรื่องของรอปภบ้างค่ะ มีคุณลุงรอปภหกสิบกว่า กับคุณตารอปภเจ็ดสิบกว่า
คือเขามีเรื่องกันทะเลาะกันแล้วฝั่งตารอปภนะเอาเหล็กไปตีลุงรอปภ
รอปภก็ไม่พอใจค่ะแล้วก็มีการเอามีดไปตอนแรกแทงขาจะให้ไป
แล้วตอนแรกเห็นเอาท่อนเหล็กฟาดคุณลุงรปภที่ท้วมกว่า เนี่ยแล้วลุงรปภที่ที่ท้วมกว่าเนี่ยแหละค่ะก็ไม่ไหวเหมือนกันเอามีดอะ
จึ๊กแทงไปเลย เหตุการณ์นี้ทำให้คุณตารปภเสียชีวิตเลยนะคะ ครับ
แล้วเกิดขึ้นในขณะที่เนี่ยทั้งคู่ก็กำลังแบบทะเลาะกันอยู่เนี่ย
หมาตัวนั้นมันก็วิ่งวนไปวนมา
อยู่แบบนี้ค่ะ อืมไม่น่าจะทะเลาะกันถึงขั้นขนาดนี้นะคะ เพื่อนร่วมอาชีพกันนะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจภูธรเมืองนครปฐมก็ไปตรวจสอบซอยข้างโชว์รูมรถยนต์
ริมถนนเพชรกะเสมที่อำเภอเมืองนครปฐมเจอเป็นกองเลือดอะคุณผู้ชม
แล้วในป้อมรอปภนะมีรอยเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วเลย
เหล็กยาวก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุทีนี้ฝั่งคนที่โดนแทงเนี่ยนะ
ก็คือคุณตารอปภคุณตาวนิดขวัญภูลอายุเจ็ดสิบห้าแล้วอะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลและท้ายที่สุดคุณตาก็เสียชีวิตนะคะ
คือสภาพศพของคุณตาเนี่ยมีแผลโดนแทงที่ท้องที่ขาด้วย
ส่วนลุงรอปภที่ก่อเหตุเอามีดแทงเนี่ยก็คือลุงชาญชัย
เต็งสุจริตอายุหกสิบเอ็ดปีหนีไปนะตำรวจก็พยายามตามตัว
แล้วก็ติดต่อกับเมียของลุงรอปภค่ะซึ่งเมียบอกว่าเดี๋ยวจะพาเข้ามามอบตัว
แล้วก็อีกยี่สิบนาทีต่อมาก็พามามอบตัวกับตำรวจสภเมืองนครปฐมจริงๆ
พร้อมกับอาวุธนั่นก็คือมีดนั่นเองต้องถามเมียของลุงรปภ.
หน่อยค่ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยชาญชัยเนี่ยนะ
กลับมาที่บ้านแล้วก็เล่าให้ฟังว่าไปแทงคนตายมา

ตัวนะแล้วไปแทงเขาเรื่องอะไรล่ะอ้าวฝั่งสามีก็บอกแค่ว่า
ก็รอปภด้วยกันนั่นแหละทะเลาะกันเรื่องห้องน้ำสกปรก
แล้วไอ้ฝั่งนั้นมันเอาเหล็กยาวมาตีฉันก่อน
ก็เลยคว้ามีดไปแทงแทงที่ขาจะให้มันไปไป
แต่มันไม่ไปจึ๊กอีกทีเข้าไปที่ท้อง ลองฟังดูค่ะ
เขาบอกว่ายามคนนั้นเอาเหล็กตีเขา บอกแล้วแล้วเธอไปทำอะไรเขาล่ะ
ก็เลยแทงไป แทงที่ขาบอกแทงที่ขาเพื่อจะให้เขาหนี
เขาไม่ได้หนีอะเขาก็ตีอีกไม่รู้เขาฟังแต่เขาพูดอะ
แล้วบอกงั้นแทงเขาเยอะไหมบอกก็แทงไปหลายที
ก็บอกงั้นก็ไปมอบตัวเถอะเพราะหนีไม่ได้หรอก
ก็จะพาเขามามอบตัวก็ให้เขากินข้าวแล้วพอดีตำรวจโทรมา
ก็บอกเดี๋ยวเราพาไปมอบตัว ก็ต้องแวะไปเอาเนี่ยเอายา
เพราะเขาเป็นโรคประจำตัวเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแค่นั้นแหละ
อะไรไม่มีหรอก โอ้โหจากเรื่องของห้องน้ำสกปรกเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยทางฝั่งคุณป้าเนี่ยบอกว่าผัวฉันเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วพอไปถามมือมีดที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะลุงชาญชัยเนี่ยก็บอกว่าไอ้มีดที่ใช้เนี่ยเป็นมีดปอกผลไม้ก็อยู่ในป้อมนั่นแหละ
บางทีน่ะก็เอามาใช้ไว้ป้องกันตัว แต่อย่างนี้ไม่ได้สิฆ่าคนตายเลยนะลุง ก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันกับตาวินิตนั่นแหละ ตาวินิตชอบมาหาเรื่องบ่อยเหลือเกิน ไอ้วันนั้นก็ทะเลาะกันเรื่องห้องน้ำไม่
ฉันก็ต้องต่อสู้สิที่เอามีดแทงไปก็เพื่อที่จะเอาตัวรอดก็ไม่คิดนี่นะว่าตาวินิตจะตาย
ไปกี่ทีอะลุง ไม่รู้ครับเพราะว่าผมป้องกันตัว ไม่ได้พกครับผมจะมาปอกผลไม้กิน แล้วหลังเกิดเหตุคุณลุงขี่รถไปไหนมาคุณลุง ผมไปบ้านครับไปเอายาพ่นยาอะไรเพราะผมเป็นโรคหอบ โรคประจำตัว แล้วทำไม ทำไมตัดสินใจมามอบตัวล่ะคะลุง ผมต้องการมามอบอยู่แล้ว ก็นี่ไง โอ้โห บอกแล้วว่าไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ตั้งใจ ผมป้องกันตัว ครับ
มีดนั้นผมก็ไม่ได้เก็บเอาไว้ในป้อมจะไปฆ่าไปแกล้งใครก็เอามาไว้ปอกผลไม้เฉย
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวลุงรอปภลุงชาญชัยไปสอบปากคำ

แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ